ส่วนเรื่องของธุรกิจการบินของไทยตอนนี้นะคะถือว่ายังคงวิกฤตหนักนะคะ
หลังพบว่าตอนนี้สายการบินนะคะสายการบินของไทยสี่สายการบินมีปัญหาเรื่องของการเงิน
ขณะที่ตอนนี้สองสายการบินหยุดบินไปแล้วนะคะ
ส่วนการยกเลิกเที่ยวบินของสายการบินนกแอร์วันนี้ ยี่สิบ เที่ยวบิน
คาดว่าจะส่งผลกระทบต่อประชาชนซึ่งเป็นผู้โดยสาร สามพัน คนค่ะ
นายพาธีสารสินประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์
ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีหลังจากที่ยกเลิกการบินสิบเส้นทาง
จำนวน ยี่สิบ เที่ยวบินในวันนี้ค่ะ
บอกว่าเป็นไปอย่างเรียบร้อยเนื่องจากได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้า
และส่งต่อผู้โดยสารไปให้สายการบินพันธมิตรแล้ว
ส่วนจะมีการยกเลิกเที่ยวบินอีกหรือไม่นั้นจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่นักบินขาดแคลน
แต่มาจากชั่วโมงบินของนักบินที่กระทบต่อเนื่องจากวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์
ขณะนี้อยู่ระหว่างการปรับเที่ยวบินให้เหมาะสมกับชั่วโมงการบินของนักบินค่ะ
ยืนยันว่าจะแก้ไขให้เสร็จสิ้นภายในเดือนนี้
อกจากนี้ช่วงระหว่างเดือนมีนาคมถึงเมษายน
จะมีนักบินใหม่ทยอยเข้ามาเพิ่มเติมอีกประมาณ สามสิบ คน
และย้ำว่าการยกเลิกเที่ยวบินโดยส่งต่อผู้โดยสารให้กับสายการบินพันธมิตร
ตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ไม่กระทบต่อผลดำเนินงานเพราะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ
ผู้โดยสารที่จองซื้อตั๋วไว้กับสายการบินนกแอร์ติดต่อเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะมีทั้งขอเงินตั๋วคืนและขอทำการบินไปกับสายการบินอื่นรวมทั้งเลื่อนการเดินทางด้วย
สำหรับการยกเลิกเยี่ยวสิบ ยี่สิบ เที่ยวบินวันนี้นะคะคาดว่ามีปริมาณผู้โดยสารไม่ต่ำกว่า สามพัน คน
เพราะว่าแต่ละเที่ยวบินนั้นจะมีผู้โดยสารเฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ คนค่ะ
นายจุฬาสุขมานพรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
หรือกพทเปิดเผยว่าได้ตรวจสอบสถานะทางการเงินของผู้ประกอบธุรกิจการบินในไทยรวม ห้าสิบ บริษัท
พบว่ามีผู้ประกอบการสายการบินจำนวน สี่ รายที่ให้บริการแบบเช่าเหมาลำ
ประสบปัญหาสภาพคล่องทั้งการขาดทุนหนี้สินกับสถาบันการเงินและหนี้ค้างชำระค่าธรรมเนียมสนามบินเป็นจำนวนมากนะคะ
การแอร์ทำการบินในประเทศมีเที่ยวบินประมาณ ยี่สิบ เที่ยวต่อสัปดาห์